มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นค่ะพี่ปอ ใช่ค่ะ

รอบสองกดอีกรอบไหลออกมาอีก

มันไหลได้ยังไงพี่ปอถามแบบนี้เออ

เหตุการณ์นี้ก็หน่อยแต่ว่าคนที่เขาบอกว่า

เนี่ยค่ะตำรวจสภวรินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีรับแจ้งนะคะ
จากนางกรยานีสุดเต้อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ

ของธนาคารแห่งหนึ่งค่ะที่สี่แยกตลาดแม่กิมเตียน

คือกดอยู่แล้วหันมาบอกเธอว่า

ทำไมมีแบงค์ร้อยมันหล่นออกมา
ไหลออกมาสี่ร้อยบาท

เธอบอกเธอก็เลยบอกคุณลุงคนนั้นว่า
สงสัยตู้ขัดข้องนะลุงก็เลยลองให้ลุงอะลอง

ทีนี้มาเป็นแปดร้อยบาท

ที่กดหน้ากดก่อนหน้าแล้วมันค้างเอาไว้

แล้วก็นำเงินที่ไหลออกจากตู้แปดร้อยบาท
อันนี้ถือว่าเป็นพลเมืองดีโชคดีไปนะคะ

กระเป๋าสตางค์ได้ก็เอาไปคืนเจ้าของอะค่ะ
คุณลุงพลเมืองดีชื่อนายสมนึกสิทธิ์พร้อม
สวมเสื้อวินหมายเลขสองของวินชุมชนสวนผักเขตจตุจักร
กระเป๋าสตางค์นายปรีชาหมัดลังอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นหัวหน้าช่างของบริษัทนี้ได้
ก็ไปเจอว่ากระเป๋าสตางค์เนี่ย
มีเงินสดด้วยนะอีกสี่พันบาท
ระหว่างที่คุณลุงสมนึกนำกระเป๋าสตางค์มามอบให้ตำรวจ
ปรากฏว่าก็มาเจอตัวพอดีค่ะเจ้าของนายปีชาเนี่ยค่ะ
เพราะเขาก็มาแจ้งความกระเป๋าหายใช่ไหมล่ะ
นายปีชาดีใจมากบอกว่ากระเป๋าสตางค์น่าจะหล่น
ตอนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยไม่รู้ตัว
โชคดีมากที่คนเก็บได้คือคุณลุงสมนึกคนนี้
แล้วคุณลุงไม่ยอมรับสินน้ำใจห้าร้อยบาทเลยนะคะ